เอาละค่ะมาดูเรื่องของต้นตะเคียนมาแล้ว
อย่ากระพริบตาเดี๋ยวอันนี้กระพริบก่อน
กระพริบก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ดูกันเต็ม
ไม่มีแป้งไม่เป็นไรนะคะใช้สายตาเป็นหลักนะคะ
พากันไปที่พยาวนะคะไปดูต้นตะเคีย
เพราะว่ามีชาวบ้านแห่ไปขอเลขเด็ดกันที่วัด
ขออภัยนะคะไปที่วัดบ้านแม่กาห้วยเคียนนะคะ

ทำให้ชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศเดินทางไปขอโชคลาภค่ะ
จากต้นตะเคียนภายในวัดบ้านแม่กาห้วยเคียน
อยู่ที่หมู่ที่สองตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
หลังจากที่พระครูอาธรณ์พัฒนพิสารเจ้าคณะตำบลแม่กาเจ้าอาวาสด้วย

เขาไปขุดค้นพบตะเคียนในลำคลองบ้านแม่กา
ทำให้ที่ผ่านมามีชาวบ้านได้โชคลาภมาแล้วหลายงวดนะ
ที่สำคัญก็คือแบบนี้ก็เลยมีประชาชนเดินทางไปเป็นจำนวนมาก
นายเกษมพิไลชัยกุลบอกว่าต้นตะเคียนหรือเจ้าแม่ตะเคียนในวัดนี้
มีหลายต้น ทางวัดก็ได้เก็บไว้ แต่ละต้นอายุหลายร้อยปี
บางคนใช้คนโอบบางต้นนะคะใช้คนโอบ หกถึงเจ็ด คน ความยาวต้นนะคะ สิบถึงยี่สิบ เมตร
ที่ผ่านมามีทั้งคนในพื้นที่แล้วก็ต่างอำเภอพากันมาขอโชคลาภนะ

เขาเป็นวงนะคะ รวมทั้งงวดนี้ชาวบ้านก็แห่ไปขอเลขเด็ด
แต่เขาบอกว่าอันนี้หากสมหวังจะเอาเงินกลับไปทำบุญ
แล้วก็สร้างวิหารให้กับพระเจ้าทันใจนะคะ
ในงานบุญสลากพัดที่ทางวัดจะจัดขึ้นแปดตุลาคมนี้
เพราะฉะนั้นมาดูกันนะคะหนึ่งตุลาคมนี้ผลจะออกมาเป็นอย่างไร